คุณผู้ชมฮะก็ว่ากันด้วยกรณีของเชียงใหม่แหละ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งมาจากทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
แต่ปรากฏว่าผลตรวจในเว็บไซต์และผลตรวจอย่างเป็นทางการ
ไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
เพราะการที่เธอไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
นอนรักษาตัวร่วมกับคนติดเชื้อคนอื่นที่เขามีการยืนยันไป๓คืน
ค่ะนี่ถือว่าเป็นผู้กลุ่มเสี่ยงสูงนะจากที่ไม่เป็น
แล้วถ้าเกิดไปอยู่แบบนี้สามคืนไปหายใจด้วยกันร่วมกัน ครับ
ใช่ฮะเธอช็อกเลยนะฮะ
ทั้งที่ผลตรวจล่าสุดออกมาบอกว่าไม่เป็น
แต่สามวันที่ไปกักตัวอยู่กับคนอื่นเนี่ย
มันจะทำให้เธอนั้นติดเชื้อหรือเปล่านะครับ
เป็นเรื่องราวเพื่อนของเธอนี่โพสต์ไว้แบบนี้
เพื่อนของเธอกลายเป็นผู้ที่ต้องไปถูกกักตัว
อยู่ร่วมกับคนที่ติดโควิดสิบเก้า

ผลสรุปจริงแล้วเราไม่ได้ติดเชื้อค่ะ
เป็นความผิดพลาดใหญ่มาก
สสจจังหวัดเชียงใหม่เป็นคนโทรมาแจ้ง
ว่าเราติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วทีนี้ได้มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลลำปาง
รับเราเข้ารักษา
เราต้องมานอนโรงพยาบาลสามคืน

กลายเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเดิมอีกนะคะ
เพราะได้พักรักษาตัวร่วมห้องกับผู้ติดโควิด
เข้าใจนะคะว่าต้องตรวจกลุ่มเสี่ยง

แต่ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบควรมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ไหม

แต่ก็นั่นแหละค่ะก็เข้าใจว่าทางบุคลากรทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่ทำงานกันหนักมากเห็นใจค่ะ

เพราะอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้กับบทเรียนนี้ไปด้วยกัน
เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น
มาแชร์ไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้อความด้านล่างอีกนะครับบอกว่า
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจมากค่ะ
ตัวเราเองก็ตกใจกว่าตอนรู้ว่าไม่ติดเชื้อ
แต่ตอนแรกที่โทรมาบอกบอกเราว่าติดเชื้อ

กลัวว่าคนที่ใกล้ชิดคนที่ไปสถานที่เดียวกันจะติด

สำหรับคนที่เข้าใจเราตอนเปิดไทม์ไลน์ขอบคุณจริงค่ะ

ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ปลรูปเอกสาร

เธอเอาเอกสารของเธอมาเผยแพร่นี่เอกสารอันนี้

ผลการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ลำดับที่สามร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยชื่อก็ชื่อของเธอนะครับ

และมีการระบุว่าวันที่เก้าตรวจที่โรงพยาบาลประสาท

วันที่สิบสสจเชียงใหม่โทรมาแจ้งว่าติดเชื้อ
และวันที่ สิบสอง ไปดูผลในเว็บปรากฏว่าไม่ติดเชื้อ
และทีนี้เพื่อนของเธอเองก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์แหละ
บอกว่าเพื่อนเราไม่เป็นโควิดแต่ได้รับผลที่ผิดพลาด
ตอนนี้กลายเป็นคนที่เสี่ยงสูงมาก
แล้วก็เพื่อนเราก็โดนด่าสารพัดที่ไปติดโควิดจากไหนมา

แต่สุดท้ายสรุปโรงพยาบาลตรวจผิด
แล้วเขาเขียนเลยเพื่อนเขียนว่าอะไรรู้ไหมคุณ

มีขออภัยฮะเขียนไว้แบบนี้
มีหมาสักตัวมาขอโทษให้ได้เหมือนตอนด่าไหม
หมายถึงว่าคนที่ตำหนิเพื่อนของเธอว่าไปติดเชื้อโควิดมาจากไหน
นะฮะแล้วไม่เผยแพร่ทำอะไรอย่างนี้นะครับ

ก็เรียกร้องให้ทางสสจเชียงใหม่

พร้อมทั้งหาแนวทางในการเยียวยาเพื่อนของเธอด้วย
เพราะทำให้เพื่อนของเธอกลายเป็นคนที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อสูงมาก

แล้วก็จากการที่เพื่อนของเธอก็ถูกประนามจากคนที่ไม่เข้าใจด้วยนะครับ
ทวิตนี้มีความสนใจได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับ
มีผู้แชร์ไปกว่า สองหมื่น ครั้ง
แล้วก็มีผู้แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
บางส่วนแนะนำให้ฟ้องร้องเอาเรื่องกับสสจจังหวัดเชียงใหม่ที่ผิดพลาด
บางส่วนเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการแจ้งผลที่ผิดพลาดเหมือนกัน
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าก็บินไปบินกลับไฟล์บินเดียวกับทางด้านของผู้เสียหาย
ทำให้ต้องถูกกักตัวเองสิบสี่วันด้วย
เพราะว่าเมื่อมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ของผู้หญิงคนนี้
เขามีการเดินทางทางเครื่องบิน
คนอื่นก็ตกใจก็ต้องไปกักตัวเองด้วยนะครับ
ทีนี้มันเสียหายเป็นวงกว้างไงเป็นผลกระทบเป็นโดมิโน่ต่อไป
ทีนี้มีอัปเดตใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทราบข้อมูลว่าสิ่งที่หญิงสาวคนนี้โพสต์มันคือเรื่องจริง

ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วเดี๋ยวเย็นวันนี้เนี่ยนะคะนายแพทย์จตุชัยมณีรัฐ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะแถลงชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดคุยติดตามปัญหากับผู้หญิงคนนี้มาตลอดด้วยนะคะ
แต่ทีนี้นะฮะการที่เธอเข้าไปกักตัวแล้วก็อยู่ร่วมกับคนที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ย
ทำให้เธอก็ต้องถูกตรวจอีกครั้งหนึ่งว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่
แล้วก็ต้องมีการที่จะกักตัวเธอไว้อีก
สมมุตินะคุณถ้าเกิดว่าผลมันออกมาแล้วแบบสมมุติเกิดเธอติดเชื้ออย่างนี้
เธอจะสามารถเรียกร้องอะไรจากใครได้บ้าง
ก็ต้องดูเรื่องของทางสสจจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เป็นผู้ที่จะออกมาชี้แจงกันต่อนะฮะ
รออีกสักนิดหนึ่งสำหรับกรณีแบบนี้นะครับ
เรื่องของการตรวจผลแล้วก็การแจ้งผลที่ผิดพลาดนะครับ
อันนี้จากเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปดูที่นครราชศรีมากันบ้าง
ใช่ค่ะโคราชเนี่ยก็ต้องนึกถึงคลัสเตอร์หมูกระทะเลยค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้นะคะทางสำนักงานสาธารณสุข
ที่นครราชศรีมาเนี่ยมีการแถลงยอดผู้ติดเชื้อ
วันนี้เนี่ยยี่สิบเอ็ดรายนะคะแล้วยอดผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์หมูกระทะ
ที่มีการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ที่ชื่อน้ำหวานเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ซอยสามสิบกันยาหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ก็ยังคงมีเท่าเดิมคือสิบสี่รายก็มีเจ้าของมีพนักงานในร้านหมูกระทะ
แต่ตอนนี้รอผลอีกนะรอผลอีกสิบสองราย
เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงจากทั้งหมดยี่สิบเก้ารายนะคะ
เพราะในร้านมีพนักงานรวม ยี่สิบเก้า รายนะ
เอามาตรวจกันหมดทุกคนแล้วนะฮะแต่บางคนผลยังไม่ออกนะครับ
คุณพนักงาน ยี่สิบเก้า นี่ดูบรรยากาศร้านสิคะ
แต่ว่าคนที่ไปใช้บริการลูกค้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน คนนะ
ในกลุ่มจำนวนตรงนี้ค่ะมีการไปตรวจหาเชื้อแล้วเนี่ย
รายใน หนึ่งพัน รายของลูกค้าเนี่ยยังไม่พบการติดเชื้อนะคะ
แต่ทีนี้นะฮะในกลุ่มคลัสเตอร์หมูกระทะที่ร้านนี้นะครับ
ที่คุณอริยาบอกให้ฟังว่ามีผู้ใช้บริการจำนวนมาก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ราย
คือไม่ได้ใช้บริการในคราวเดียวกันทั้งหมด
ร้านมันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดรองรับพันกว่าคนได้หมด สองพัน คนได้หมดนะครับ
แต่ว่าเป็นกลุ่มที่เดินทางแล้วก็เวียนเข้าไปในร้านหมูกระทะ
ในช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดเมษายนคุณ
เพราะเราไม่รู้ไงว่าสุดท้ายแล้วมันคือวันไหนของการติดเชื้อ
ไม่ได้รู้ตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้รู้วันที่แน่นอน
ดังนั้นก็เลยต้องบอกเป็นช่วงเวลาแล้วคนที่ไปใช้บริการ
เนี่ยดูสิคะก็นี่แหละรวมแล้วเนี่ย
ก็คือเท่ากับวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดเมษายน
จะมีผู้ใช้บริการวนเวียนอยู่ในร้านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนถึง สองพัน คน
ดังนั้นทางจังหวัดแจ้งเลยแจ้งลูกค้าโดยเฉพาะนักศึกษา
เพราะร้านนี้อยู่ใกล้สถาบันการศึกษาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย
ก็เลยต้องให้นักศึกษาหรือลูกค้าที่เข้าร้านนี้
ชื่อร้านนะเขาก็แจ้งไว้เลยให้ชัดเจนชื่อน้ำหวานบุฟเฟ่
เข้าไปใช้บริการ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายน
ขอให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ
รวมถึงไปตรวจโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอาจจะโคราชค่ะพาไปดูที่แพร่หน่อยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือวงการพระสงฆ์ก็ได้รับผลกระทบนะคะ
ที่วัดเมธังกราวาสประกาศปิดวัดเลย
เพราะว่าพระสงฆ์ติดโควิดจากกรุงเทพนี่แหละ
แล้วก็เดินทางกลับมาด้วยเครื่องบิน

ใช่ค่ะกักตัวอยู่ที่วัด
แต่ผ่านไปไม่กี่วันก็ป่วยเป็นไข้
พอไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าติดเชื้อ
ทางวัดก็ต้องกักตัวทั้งพระทั้งเนรนะคะ

ชาวบ้านต้องเอามาตั้งเอาไว้ตรงโต๊ะแบบนี้ ครับ

ก็จะเอาอาหารมาถวายพระแบบนี้เลย
เอามาไว้นอกรั้วนอกประตูแบบนี้เลยนะฮะ
ในส่วนของตำรวจคุณ
ตอนนี้มีคำถามว่าตำรวจติดเชื้อกันไปกี่นายแล้วนะฮะ
ตำรวจทุกสังกัดติดเชื้อสะสมไป สองร้อยห้าสิบห้า นายแล้วนะคุณนะ
ซึ่งทางด้านพันธ์ตำรวจเอกหญิงสิริกุลกริจพิทยบูรณ์
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่า
อดติดเชื้อสะสมของตำรวจในทุกสังกัด
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปสองร้อยห้าสิบห้านาย
แต่ก็รักษาหายไปแล้วเจ็ดสิบแปดนาย
อยู่ระหว่างการรักษาอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนาย
และมีตำรวจที่อยู่ระหว่างการกักตัวจำนวนอีก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายนะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจที่เหลืออยู่ทุกนายนะฮะทุกสังกัด
ยังคงพร้อมปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถอยู่นะฮะ
เราเห็นบรรยากาศของหลายสนหลายสพ.
ที่เขาต้องทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้อแบบนี้
ใช่ค่ะนี่ก็ส่งผลกระทบกับกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่พอสมควรเลยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพามาดูกันต่อค่ะ
ทางด้านนายแพทย์อนุชิตนิยมปัธมะนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ
อายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจกลุ่มงานอายุรกรรม
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ

โพสต์เฟซบุ๊กบอกแบบนี้บอกว่าไม่ต้องแปลกใจ

อาการไม่เยอะเนี่ยอาจจะเป็นปอดอักเสบได้ง่าย
หมอจะให้ผู้ป่วยออกแรงเป็นการตรวจง่ายไงคุณ
คือให้เดินเนี่ยหกนาทีแล้วเขาประยุกต์ให้เดินเร็ว

จะเหนื่อยง่ายจะเหนื่อยเร็วกว่าปกติ
คือออกกำลังนิดเดียวเนี่ยหัวใจจะเต้นเร็วมากค่ะ
ความดันก็จะขึ้นเวลาวัดระดับออกซิเจนก็จะต่ำลงเยอะ
เมื่อเทียบกับตอนที่นอนอยู่เฉย
การที่ทำแบบนี้จะทำให้เราแยกผู้ป่วยได้แล้ว
ว่ากลุ่มนี้ มีอาการปอดอักเสบ
เริ่มอาการปอดอักเสบในระยะแรก
คือเขาใช้วิธีการนี้จะช่วยให้แยกได้เร็วขึ้น
ดังนั้นค่ะเวลาเดินหกนาทีเนี่ย
ใครที่เหนื่อยมากกว่าปกติออกซิเจนต่ำเนี่ย
ก็ต้องมาเอ็กซาเรย์ปอดดูซิว่าปอดแย่ลงหรือเปล่า
มันเป็นการตรวจเพื่อการลดการสัมผัสกับเจ้าหน้าที่

ดังนั้นเขาก็จะให้คนที่อยู่ในห้องในโรงพยาบาล
อยู่แต่ละห้องแต่ละคนได้เดินเองแล้วก็วัดเอง
วัดดูซิว่าปริมาณเป็นยังไงออกซิเจนต่ำไหม
แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงด้วย

แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางแพทย์นะครับ